คุณผู้ชมคะการเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง
สามารถเลือกการเดินทางได้หลายลักษณะนะคะ
แล้วก็มีหลายจุดที่เขามีให้บริการรถฟรี

ด้วยการใช้รถไฟฟ้าและต่อเรือค่ะ

ติดตามจากรายงานของคุณทิติภาสิริพิพัฒน์ค่ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ในปัจจุบันเชื่อมโยงการเดินทางหลายมุมเมืองเข้าด้วยกัน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลือกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส จากสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปลายทางเป็นสถานีสะพานตากสิน เพราะมีจุดเชื่อมต่อกับท่าเรือสาทรที่มีเรือด่วนให้บริการไปยังพระบรมมหาราชวัง จ่ายค่าโดยสารไป สี่สิบสอง บาทค่ะ
วิธีนี้ทำให้ผู้โดยสารในแนวรถไฟฟ้าหลายเส้นทาง
ประหยัดเวลาและไม่ต้องฝ่าการจราจรที่ค่อนข้างติดขัด
แม้จะต้องเสียเวลาเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีสยามก็ตาม
และเมื่อมาถึงสถานีสะพานตากศิลป์
สามารถเดินเท้าไปยังท่าเรือสาธรณ์ได้
โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที
เรือด่วนที่จอดเทียบท่าช้างซึ่งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด
คือเรือด่วนธงสีส้ม ธงสีเขียว และธงสีฟ้าค่ะ
โดยเรือด่วนแต่ละลำจะมีค่าบริการที่แตกต่างกัน
รวมถึงความถี่ในการแวะจอดแตกต่างกันค่ะ
หากนั่งจากท่าเรือสาธรณ์ไปท่าช้าง
ค่าบริการของเรือทงส้มจะอยู่ที่ สิบสี่ บาท
ซึ่งเรือทงส้มจะมาทุกๆ สิบห้า นาที
ส่วนเรือทงเขียวค่าบริการจะอยู่ที่ สิบเก้า บาท
แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น
ส่วนเรือทงสีฟ้าจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทตลอดสาย
โดยเรือทงสีฟ้าจะเป็นเรือท่องเที่ยว
เฉพาะท่าเรือที่อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ
และมีตารางการวิ่งที่ชัดเจน
ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ประชาชนจำนวนมากเลือกเดินทางเรือด่วนเจ้าพระยา

แม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการ
เรือทั้งลำเต็มไปด้วยประสบกรณิกรชาวไทย

มุ่งหน้าไปอย่างพระบรมมหาราชวัง
ที่สำคัญการเดินทางลักษณะนี้

เพียงไม่นานเราก็ถึงที่หมายค่ะ
สำหรับระยะเวลาในการเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มาลงสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า

ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบหก บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน